คุณผู้ชมข่าวต่อไปไปดูเรื่องของควายเหล็กนะครับ
ตอนนี้ทางพม่าเองเขาสั่งซื้อควายเหล็กจากไทยเยอะเลยนะครับ
เดือนเดือนหนึ่งกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
นี่ควายเหล็กไทยกำลังเดินทางข้ามแดนไปยังพม่าแล้วนะครับ
เป็นรถบรรทุกนำรถแท็กเตอร์รถเกี่ยวข้าว
หรือบ้านเราเรียกว่าควายเหล็กนี่แหละฮะจำนวนมากนะครับ
จอดรอตลอดสองข้างทางถนนสายแม่สอดริมเมย

เพื่อจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยพม่ามุ่งข้ามฝั่งไป
ส่งยังบริษัทนำเข้าในเขตเศรษฐกิจพิเศษเมียวดีนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างชายแดนพม่าไปประมาณ สิบ กิโลเมตร
โอ้โหไปกันเป็นขบวนรถเลยแบบนี้นะฮะ
โดยผู้ดูแลการขนส่งข้ามแดนก็คือนายสมบูรณ์ทองวงใหญ่
บอกว่าแต่ละวันแต่ละวันจะมีรถเกี่ยวข้าวรถแทรคเตอร์
ซึ่งเป็นรถใหม่ถอดด้ามเลยข้ามฝั่งไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คัน
พม่าจะขายดีมากเพราะว่าเศรษฐกิจเขาดี
แล้วก็รู้มาว่าขณะนี้มีชาวต่างชาติที่เข้าไปลงทุนเช่าที่ดิน

แต่ก็สั่งซื้อเครื่องจักรจากไทยนี่แหละครับไปใช้
ทำให้ไทยก็ขายดีมาเกือบสองปี
แต่ละคันราคากว่า หนึ่ง ล้านบาทไทยนะครับ
ล้านบาทไทยเฉลี่ยเดือนละกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะคุณ

มีรายงานเพิ่มเติมว่าการส่งออกด้านทางด้านจังหวัดตาก
ปีนี้คาดว่าจะมีมูลค่าสูงกว่า แปดหมื่น ล้านบาท
ซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงที่สุดในภูมิภาคนี้ด้วย

ส่งออกสินค้าอื่นผ่านด่านจะเยอะมากนะครับ
โดยปีที่ผ่านมามียอดประมาณ หกหมื่น ล้านบาท
ปีนี้ตั้งเป้าเพิ่มอีก สองหมื่น ล้านบาท
สินค้าอันดับต้นก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเบียร์
น้ำมันเชื้อเพลิงมือถือและอุปกรณ์

เครื่องมือการก่อสร้างเครื่องจักรกลอย่างเช่นที่เห็นนี้
แล้วก็เรื่องของอาหารสำเร็จรูปด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับการส่งออกของประเทศไทย นะคะ ใช่ฮะ